สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยแดดส่องรุนแรงเหลือเกินค่ะ
แดดร้อนจนแสบผิวเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเข้าสู่ฤดูฝนทิ้งช่วงค่ะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นในทุกปีนะคะแต่ในระยะนี้จากการตรวจสอบ
เราพบว่ายังมีพื้นที่นะคะที่ยังมีฝนตกอยู่บ้างค่ะ
เหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะยังพบฝนตกได้อยู่บ้างนะคะ
ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ พื้นที่ใดมีฝนตกชุกติดต่อกันหลายวัน
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ
อุณหภูมิไม่ร้อนมาก ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนลดลงจากช่วงก่อน
เหลือประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ จุดใดมีฝนรีบสำรองน้ำเอาไว้ก่อนฝนทิ้งช่วงค่ะ
อุณหภูมิช่วงกลางวันเนี่ยเริ่มกลับมาร้อนพื้นที่ริมทะเลคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนยังเน้นตกในฝั่งอันดามันมากกว่าฝั่งอ่าวไทยเฉลี่ยร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
คลื่นฝั่งอันดามันเนี่ยยังแรงกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะจุดใดมีฝนคลื่นสูงกว่าสองเมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับสลับฝนนะคะ
ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ
คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเราว่าร้อนแล้วที่สหรัฐอเมริกานะคะ
บางพื้นที่ร้อนถึง สามสิบห้า องศา หลายคนบอก สามสิบห้า องศา โอ้โห ชิล
เพราะว่าคนไทยเนี่ยอยู่อากาศร้อนอยู่แล้วนะคะแต่สภาพอากาศร้อนเนี่ย
สหรัฐเนี่ยเป็นร้อนแห้งคุณผู้ชมทำให้เกิดไฟป่าในหลายพื้นที่
นี่คือรัฐเนวาด้านะคะของสหรัฐอเมริกา
ไฟป่าเนี่ยก่อตัวเป็นเหมือนกำแพงไฟนะคะอยู่บนที่สูงนั่นเอง
ซึ่งอากาศที่ร้อนและก็แห้งเนี่ยทำให้ไฟป่าลุกลามได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ